บอกเลยว่าวงการแฟชั่นมีสั่นสะเทือนนะคะ
ไปเจอกับเขาคนนี้เขาที่ว่าคือใคร
ทำไมถึงทำให้วงการแฟชั่นสั่นสะเทือนได้

แล้วทำตาแบบ ไม่น่าเชื่อเนาะแค่นี้ก็สวยได้แล้ว
เรื่องนี้ขอบอกว่าวงการแฟชั่นมีสั่นสะเทือน

บังกระดาษเนี่ยคือเจ้าของเพจท่องเที่ยวที่ชื่อว่า
เที่ยวตรังกับบังกระดาษ
และที่บอกว่าวงการแฟชั่นสั่นสะเทือนก็เพราะว่า
ถ้าใครไปเที่ยวจังหวัดตังกับบัง
บังจะสอนโพสต์ท่าถ่ายรูปสุดปังให้ตลอดทริป
แต่ละท่าเนี่ยจะปังขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่บังสอนโพสต์ท่าท่ามกลางธรรมชาติ
โดยมีใบไม้พิวพัดผ่านร่าง
ภาพจะปังขนาดไหนไปชมกันครับ

เอฟเฟกต์ครับ อ่าส่วนนู้นคือนางแบบ

อ่าใช่ครับ ขอเต้นได้ไหม
หนึ่งสองสาม

แบบเดินมา
เออ

เป๊ะปังธรรมชาติและสวยงามสุดไปเลยล่ะครับ
ปังยังไม่หมดไปต่อกันที่การโพสต์
ถ้าถ่ายรูปกับต้นไม้ใบย่าริมทะเล
ปังขนาดไหนไปดูกันเลย
เดี๋ยวพี่มาตรงเนี้ย ใบไม้เราต้องใช้เป็นประโยชน์

แหวกแหวกสองมือกันแล้วแล้วทำตาแบบ
จิกไปเลย
นมเอาไว้ข้างหน้าติดไว้ข้างหลัง พุงเราจะยุบไป
ไม่น่าเชื่อเนอะแค่นี้ก็สวยได้
เอาเสียงออกมาด้วยนะ
คือเสียงมันจะพาให้เรามีอารมณ์ในการถ่ายรูป
เธอ ว่าไงจ๊ะโอ้ผู้ชาย
พร้อมเอียงหัวบีดสะโพกแล้วยืนให้ใบไม้บังพุง
จากนั้นส่งเสียงร้องออกมาอย่าเก็บมันไว้
เป็นยังไงล่ะครับภาพเนี่ยสวยเกินบีบไปเลยล่ะครับ
และคลิปสุดท้ายบอกเลยว่า
สาวที่ชอบเที่ยวทะเลต้องดู
เพราะบางกระดาษเขาจะมาสอนโพสต์ท่าบนเรือให้ปัง

ต้องทำท่ายังไงบ้างตามไปส่องกันเลยครับ

เอาขาด เอาขาด อะ ขอยืมหมวกเลยค่ะ
เอาหมวกบานๆนะคะ ว้ายว้าย
อุ้ย หมดกันเดี๋ยวเขารู้หมด
ที่จริงนะไม่มีใครทำหรอกข้าว

อย่างที่บอก
พยายามบิดนะบิดคือบิดพุงไปโน่น

หรือว่าจะเป็นแบบ
มองรอบไป เอ๊
เป็นยังไงล่ะครับใครดูไม่ทัน
ตามไปดูกันได้ที่เฟซบุ๊คของบางกระดาษเขานะครับ
ขอบอกว่าแต่ละท่าเนี่ยเปรี้ยวสุด
ฉุดไม่อยู่แล้วล่ะครับ
โอเคนะคะ เป็นกันใช่ไหมคะ

จบ จบเลย
คุณทำตามสิสักท่าหนึ่ง
เฮ้ยหน้าต้องได้เสียงต้องออกด้วย
จะได้มี feeling โอ้พอแล้วจะอ้วก ทำไมอะอ้วกมา
เสียงคุณเหมือนเมาคลื่นทะเลเหมือนกันนะ
เขาให้โพสต์ท่าเอาดีนะถ้าเกิดว่าบางคนไป
อาจจะแบบว่าไปกันเป็นแก๊งไม่มีคนถ่ายรูปให้

แนะนำเลยคุณพี่เขาช่วยได้

นี่คุณชนะจะจ้างแล้วนะตัวเองจะได้ไม่ต้องเป็นคนถือกล้อง
คุณประสบปัญหาการถ่ายรูปอยู่หรือไม่
ไม่ใช่ปัญหาผมบอกเลยทุกครั้งที่ผมถ่ายรูปผมทำด้วยใจ